ต้องบอกว่ามาสะดุ้งโยงดีกว่า

มีข่าวกับพี่บอลเชิญยิ้มเนี่ยดราม่าเขาจบไปแล้ว
แต่ว่าล่าสุดไม่รู้จะมีดราม่าหรือเปล่า

เพราะว่าคุณนัทจุธารัฐภรรยาของคุณโชคเนี่ยค่ะ

ชื่อเพลงว่า มีเมียเมื่อพร้อม เพลงว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันเข้ากับสถานการณ์ที่เขาแซวกันหรือเปล่าหรือว่าอะไรหรือเปล่าเนี่ย นี่ไงเขาบอกว่าไม่ต้องให้ใคร

ชื่อเพลงเนี่ยโอ้โหมันบาดใจเหลือเกินนะคะ

รักผัวจนทัวร์ลง
รักผัวจนทัวร์ลง มโนเอง เขาร้องแบบนี้หรือเปล่านะแม่

ลงเฟซบุ๊คไปค่ะกระแสใต้คอมเมนต์ไม่หยุดไม่แผ่ว

นอกจากคนมาแซวเรื่องความจี๊ดจัดความคันของชื่อเพลง

กำลังใจที่คนส่งมาให้โชคและนัทคือมากมายเลย

จากคนแบบด่าก็กลายเป็นขำไปเลยคุณผู้ชม

แต่เมื่อเอาไมค์ไปถามโชคนะคะว่ามีเมียเนี่ยพร้อมไหม

ไปฟังคำตอบหน่อยละกันนะคะแต่ว่าคุณนัทสวยนะคะลูกนะ

เราอยู่ตรงนี้ค่ะเรายอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์จากทุกฝ่ายอยู่แล้ว
คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคือนัทก็น้อมรับหมดอะ
มันมีคำว่ามีเมียเมื่อพร้อมคำนี้มันรู้สึกยังไงบ้าง

คือตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วแหละครับเพราะว่าถ้าผมไม่พร้อมผมคงไม่มีนะครับผม
ไม่พร้อมผมคงไม่มีอะครับ ไม่เลิศคือจะบอกว่าเอาพูดตรงๆนะผัวเมียคู่นี้เขาเลิศ
คือเขาตอบตรงก็ถูกไง
ถ้าไม่พร้อมแล้วผมจะมีเมียทำไมมีลูกแล้วเนี่ย
คงออกเพลงด้วยมีเมียเมื่อพร้อมด้วย

เขาไม่ได้ร้องแบบนี้นะคุณผู้ชมต้องบอกไว้ก่อน
แต่พี่แจ๊คเนี่ยมโนขึ้นมาเองก่อนว่ามันน่าจะฟิลประมาณนี้
เรื่องมีภรรยาใครพร้อมไม่พร้อมเนี่ยช่างเขา